มีทั้งเสียงดังคล้ายเสียงปืน

เนี่ยคนเขาหลบคนไม่รู้เรื่องหลบกันเนี่ยค่ะ
หาที่หลบกันให้วุ่นเลยอะ

ที่ชาวบ้านเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรไปด้วย

เราส่งคุณดนระวีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ก็เลยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่ม
เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างซอยสุขุมวิทเก้าสิบสามและอ่อนนุชเนี่ยเนี่ย

ประมาณสักสี่โมงเก้านาที
ภาพนี้คือกำลังมุ่งหน้าไปก่อเหตุ

ผ่านไปสักไม่กี่นาทีประมาณสักสองนาทีได้
ยานยนต์ย้อนกลับมา
แล้วมันก็จะผ่านกล้องตัวเดิมใช่ไหมคะ

มุ่งหน้าไปทางซอยสุขุมวิทเก้าสิบสามและอ่อนนุช
เราก็ไปคุยกับแม่ค้าที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะ

เขาบอกว่าก็กำลังขายของให้ลูกค้า

วัยรุ่นแต่งตัวเหมือนเด็กช่าง
ขี่รถจักรยานยนต์มาคันหนึ่งก่อน

วัยรุ่นแต่งตัวคล้ายเด็กช่างอีกกลุ่มนึง

รถจักรยานยนต์ห้าคันมาจอดใกล้

ฝ่ายตะโกนด่ากันไปด่ากันมา
ท้าทายกันไปท้าทายกันมา

เริ่มก่อนนะคะไม่น่าเชื่อนะ

ฝั่งที่มาคนเดียวเปิดฉากยิงก่อน

โอ้โหเป็นสิบคนอะปลาระเบิดกลับ

เลยต้องหนีแล้วก็ไปซ่อนตัว
ฝั่งที่ปลาระเบิดที่มากันหลายคน
กระจายกำลังกันตามหา
ตอนกระจายกำลังกันเนี่ยอาวุธครบมือค่ะ

ก็ย้อนกลับมาที่รถจักรยานยนต์ที่

เอามีดฟันเอาไม้ฟาดใส่รถ

วัยรุ่นที่มาคนเดียวเนี่ย
พอรู้ว่าเขาไปกันหมดแล้ว
ค่อยแอบเดินมาเอารถจักรยานยนต์ของตัวเอง

ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวแม่ค้าบอกว่า
ลูกค้าเพียบเลยคนเยอะ
ทุกคนวิ่งหนีตายหาที่กำบัง
กลัวจะโดนลูกหลงเหตุการณ์ตอนนั้น

เขาก็ตะโกนใส่กันแล้วเขาก็ยิงกันเลยคนอยู่เยอะค่ะ

ไม่มีใครเป็นอะไร

หลังเกิดเหตุมีชาวบ้านส่งคลิปวิดีโอมาให้นะคะ
คลิปมันก็หลักฐานมันก็ค่อนข้างชัดพอสมควร

เรื่องต้นคือไปตรวจสอบความเสียหายของชาวบ้านก่อน
แล้วก็ตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของวัยรุ่นทั้งสองฝั่งนะคะ
ก็จะนำมาเป็นฐานข้อมูลป้องกันเหตุในอนาคต
แล้วก็จะนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
หลังจากนี้จะมีสายตรวจตระเวนถี่มากขึ้นกว่าเดิม

ป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุอีก
ไม่ให้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอีก

แล้วต้นเรื่องยังไงมันยังตีกัน
ย้ายไปตีที่อื่นหรืออะไรแบบนี้
คือที่ดูจากในร้านที่เขาก้มหลบกันเหมือน